นี้ฮะเกษตรทำเงินจะพาไปดูสวนข้างบ้านของเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เขาน่ะสะสมบอนสีบอนด่างปลูกขยายสายพันธุ์
จนตอนนี้จากงานอดิเรกรายได้เสริมมันกลายเป็นรายได้หลักไปแล้วเขาทำได้อย่างไรติดตามเลยในช่วงของเกษตร ทำ เงิน อืมเกษตร ทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
หนุ่มพนักงานประจำบริษัทเอกชนได้กลับมาบ้านเกิดในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด
ก็เลยหันมาปลูกบอนสีบอนด่างและไม้แปลกขายแม้ว่าช่วงนี้กระแสนิยมจะลดน้อยลง
แต่เกษตรกรมือใหม่คนนี้ก็ยังยึดเป็นอาชีพหลักไปแล้วนะครับเพราะรายได้ดีไม่แพ้งานประจำเลย
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่สวนบอนสีบอลด่างที่อยู่ที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
มีต้นบอนด่างมากมายหลากหลายสายพันธุ์ปลูกอยู่ข้างบ้านแบบนี้
เจ้าของสวนก็คือน้องชาวลิตคงเมืองอายุสามสิบสี่ปีที่เขาทำแบบนี้เพราะชื่นชอบไม้ด่างและไม้แปลกหายากอยู่แล้ว
จึงตัดสินใจนำเงินทั้งหมด สี่แสนบาท ออกตระเวนหาซื้อไม้ด่างตระกูลบอนมาสะสมไว้ครับ
ดูแลจนขยายพันธุ์น้องชาวลิตก็ทยอยขายผ่านทางออนไลน์ครับ
เน้นขายในราคาที่จับต้องได้นะ น้องชวลิตครับในสวนแห่งนี้มีบอนมากมายหลายสายพันธุ์มากเลย
ทั้งหมดเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ครับเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่า
ก็หลายๆ มันมารวมๆกันอยู่ที่ในสวนสูงสุดก็ประมาณหลักหมื่นสามสี่หมื่น
ตอนนี้ไม่ทำอย่างอื่นแล้วก็มาปลูกต้นไม้โดยเฉพาะ
น้องชวลิตเลือกที่จะปลูกบอนสีบอนด่างให้ลูกค้าเลือกกว่าสามร้อยชนิดนะ
แล้วจะเน้นราคาขายที่หลากหลายคนสามารถหาซื้อได้ครับ โดยขายตั้งแต่ต้นละ สองร้อย บาท
ไปจนถึง สี่หมื่น บาทเลยนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ที่มารวมตัวกันอยู่ในสวนแห่งนี้ก็ขายในราคาถูก
และราคาแพงแตกต่างกันออกไปแม้ว่าในช่วงนี้ราคาไม้ด่างจะลดน้อยลงก็ตาม
ส่วนไม้ที่ยังขายราคาแพงได้อยู่ก็คือเซเรน บอนสีบุษราคัม และบอนนา
ซึ่งต้นที่ราคาสูงสุดตอนนี้เนี่ยขายอยู่ที่ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทครับ
ตัวน้องชมฤทธิ์เองสร้างรายได้นะไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือนเลยนะครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
โอ้สร้างรายได้ดีจริงๆผมนึกว่าไอ้ไม้บอนพวกนี้มันจะตกค่ะ
ยุคไปแล้วนะ จริงมันก็ปลูกเป็นไม้ประดับไง
มันก็อยู่ได้เรื่อยยาวสำหรับใครที่สนใจหรือชอบที่จะทำอะไร
ก็ต้องทำด้วยใจรักแล้วก็ศึกษามันอย่างถูกต้องด้วยนะคะ